ถึงนักร้องหนุ่มสุดฮอตเบิ้ลปฐุมราชกันหน่อยค่ะ
ต้องบอกว่าเบิ้ลปฐุมราชเนี่ยนะเข้าวงการมาไม่นาน
แต่ว่าดังแล้วก็ปังตั้งแต่อายุน้อยเลยคุณผู้ชม
คือพูดง่ายเข้าวงการมาไม่นานฐานแฟนคลับแน่นลืม
หลายคนอาจจะมองว่าเบิ้ลปฐุมราชเนี่ยโอ้โหเป็นนุ่มหล่อคารมดีแถมเสียงดีด้วย
ไม่แปลกหรอกที่จะกลายเป็นซุปตาลูกทุ่งอะ
แต่ในมุมของเบิ้ลเนี่ยนะเขาวิเคราะห์ตัวเองมาแบบนี้นะคุณผู้ชม
ว่าทำไมเขาถึงสำเร็จมีความสำเร็จในชีวิตเร็วเกินวัย
เขาบอกเอาไว้นะคะว่าความคิดเนี่ยไม่ธรรมดาค่ะ
หลายคนอาจจะเคยเห็นมุมตลกมุมเฮฮาของหนุ่มเบิ้ลใช่ไหม
เดี๋ยวเราลองมาฟังมุม มองแบบ ชีวิต จริงๆ ของเบิ้ล ปทุมราช กันบ้าง เราจะ โพสต์เฟซแล้วก็ให้เด็กๆทุกคนมาคอมเมนต์หรือว่าครอบครัวที่ยากไร้
ฟังแล้วจะเอ็นดูหนุ่มคนนี้ขึ้นมาอีกเยอะเลยล่ะค่ะ
ก็ต้องดีด้วยนะว่าผมไปคอนเสิร์ตจังหวะนี้

ถ้าชอบอยู่ในกรอบจริงคงเรียนจบ

แล้วตอนนี้คือแบบโตมาก็เลยดื้อเหมือนเดิม

ไปดื้อถูกเสียงเพลงไปดื้อถูกการแสดงอย่างนี้

แล้วก็พัฒนาการตัวเองได้ดีขึ้นกว่าวัยรุ่นรุ่นเดียวกัน
เพราะประสบการณ์ที่เจอมันมันอยู่นอกกรอบของ
ก็ขอคองอมันคือกรอบของชีวิตจริง
เวลาผมแต่งเพลงผมถึงแบบสามารถแต่งได้ไว

ชอบพูดถ้าวันไหนไม่ได้พูดมันจะลมจะตีขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้ความสามารถพิเศษเฉพาะตัว ชอบพูดคุณผู้ชมแล้วก็คิดนอกกรอบด้วยนะ ค่ะ แต่ว่าแป๊บนึงเมื่อกี้
ของเบิ้ลปฐุมราชยังไม่หมดเท่านี้นะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ย
ยังมีโปรเจกต์น่ารักด้วยคือเบิ้ลเนี่ยเขาตั้งใจจะแจกกีตาร์สิบตัวจ้ะให้กับน้องๆที่มีความ
ฝันอยากจะเป็นนักร้องนักดนตรีเดี๋ยวเรา

มีการดราม่าไม่ได้มีไม่ได้มีเกมแค่คอมเมนต์ ส่งคลิปมาส่วนตัว ว่าทำไมน้องคนนี้ถึงอยากได้แล้วอายุเท่าไหร่ยากไร้ไหมครอบครัวเป็นยังไง อยากให้อยากให้เด็กจริงๆที่แบบ คือเข้าใจว่าทุกคนมีความฝันทุกคนมีความต้องการหมดแต่ว่าเราอยากจะให้เด็กที่แบบ feel เหมือนเรียนดีแต่ยากจนนะครับเหมือน feel จริงๆเหมือนเป็นการสนับสนุนเหมือนแบบมีความตั้งใจดี